ด้วยความที่เมื่อวานนี้เป็นวันสุดท้ายของช่วงเจ็ดวันอันตราย
แต่มันมีการเกิดเหตุทำให้มีคนเสียชีวิตขึ้น
แล้วก็มีการแย่งศพคนตายกันระหว่างสองฝ่าย
ฝ่ายปกครองก็บอกว่าเอาศพไปโรงพยาบาล
มันต้องไปจดข้อมูลเพื่อรายงานผู้บังคับบัญชา
เพราะอยู่ในช่วงเจ็ดวันอันตราย
แต่ตำรวจเขาจะเอาศพไปโรงพัก
เขาก็ให้กู้ภัยสั่งเอาไปที่โรงพักสิเออมันก็
มีการแบบอ้าวทำไมไม่เอาไปตามที่ตกลงกันไว้
ตามที่บอกอะไรแบบนี้เกิดกลายเป็นการแย่งศพกันขึ้นมา

นี่คือเป็นกล้องวงจรปิดตอนที่เกิดอุบัติเหตุเลยค่ะ
โครมเนี่ยฮะมอเตอร์ไซค์จะตัดข้ามไป
รถเก๋งขับมาผู้หญิงขับชนโครมเสียชีวิตเลย
เป็นภาพเห็นจากกล้องวงจรปิดนะครับ

รถยนต์ไปชนกับรถจักรยานยนต์
บนถนนสายด่านขุนทศ
นะฮะหนองสวงบริเวณปากทางโคก

จังหวัดนครราชศรีมาจังหวัดนี้แหละครับ

นางสาวสุพรรคสิริธรรมอายุยี่สิบเก้าปี
ขับกระบะฟอร์ดเรนเจอร์สีดำมา
พาญาติกลับมาจากการทำบุญปิดทอง

พอขับรถไปถึงถนนสายด่านขุนทศ

น้องสวงนะฮะบริเวณปากทางบ้านโคก
หมู่หนึ่งตะบนด่านคุณทศที่โคราชเนี่ย

ยังไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมีคน

ขับและพุ่งออกมาจากซอยด้านซ้ายพอดี
แล้วก็ตัดหน้ารถระยะกระชั้นชิด
เบรกไม่ทันก็เฉียวชนกันขึ้นอย่างจัง
จนทำให้คนขี่มอเตอร์ไซค์นั้นเสียชีวิต

พันธุ์ตำรวจภูลศักดิ์ พันธุ์ตำรวจเอกภูลศักดิ์ภูลสวัสดิ์นะฮะ
ผู้กำกับการสพด่านขุนทศ

ลงไปพื้นที่สั่งการให้
ผู้ใต้บังคับบัญชาทำการตรวจสอบศพ
และบันทึกจุดเกิดเหตุอย่างเคร่งคัด

แล้วห้ามคนอื่นเข้าใกล้จุดเกิดเหตุเลย

รอจนกว่าญาติจะไปเอาเอกสารไป

ถึงจะให้เอาศพไปส่งชนสูตร
ต่อที่โรงพยาบาลด่านขุนทศได้

เป็นประหลัดอำเภอด่านขุนทศ

ไปถึงจุดเกิดเหตุไปดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น

เพราะว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้มันอยู่ในช่วงเจ็ดวันอันตราย

ตำรวจว่าห้ามบุคคลที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปใกล้ผู้ตาย
นะฮะทางด้านของนายสุรศักดิ์แล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
เดินทางไปรออยู่ที่หน้าห้องฉุกเฉินเพราะว่าตามระเบียบเองก็
น่าจะเอาไปที่โรงพยาบาลนะฮะพอไปถึงโรงพยาบาล
ไปสอบถามข้อมูลรออยู่นานมากไม่มีการส่งศพไปยังโรงพยาบาล
ค่ะนะฮะก็เลยโทรศัพท์ไปถามนักข่าวที่ไปทำข่าวตรงนั้นกับ
กู้ภัยจนทราบว่า ผู้กำกับสภ.ด่านขุนทดมีการสั่งให้เอาศพไปเก็บ
ไว้ที่สอนอก่อนเพื่อรอให้ญาติผู้ตายเอาเอกสารไปแสดงก่อน
ถึงให้เอาศพนั้นไปส่งโรงพยาบาลได้ เขาก็เลยพากันเดินทางไปที่
สนด่านขุนทศคุณผู้ชมเป็นสพด่านขุนทศนะฮะ พบว่า
ศพผู้ตายยังถูกห่อด้วยผ้าสีขาวของกู้ภัยเป็นอย่างดีแล้ววางบน
พื้นคอนกรีตอยู่อย่างนั้นนะฮะ อยู่กับข้างๆสวนหย่อมของโรงพัก ค่ะ
กับคุณผู้ชมเอาศพวางอยู่อย่างนั้นเพื่อรอให้ญาติมาห้ามบุคคลอื่นที่ไม่
เกี่ยวข้องเข้าใกล้ศพเลย จนกระทั่งรอไปมีแม่ของผู้ตายญาติผู้ตายมา
ร้องไห้ร้องห่มเอาเอกสารมาแสดงว่าเนี่ยลูกชายฉันญาติฉัน นะฮะ
ผู้กำกับถึงให้คู่กรณีขึ้นไปสอบปากคำด้านบนได้
แต่ห้ามบุคคลอื่นขึ้นไปสังเกตการณ์ พอสอบปากคำเสร็จปุ๊บ
ถึงจะอนุญาตให้แบกศพอันนี้ไปส่งโรงพยาบาล
เพื่อชนะสูตรต่อไปแต่ภาพที่เห็นแล้วมันไม่สบายใจคือ
ศพเขาวางกับพื้นธรรมดาธรรมดาอืม
เพื่อรอให้ญาตินั้นเอาเอกสารมาแสดงก็กลายเป็นการแบบ

แต่มันก็คือก็แย่งศพกันนะฮะ